ทางด้านสถาบันพระปกเกล้าเนี่ยนะคะเขาก็ทำการสำรวจการรับรู้
แล้วก็เกณฑ์การเลือกสสแบบเขตของประชาชนเป็นครั้งที่สอง
ก็พบบางอย่างนะคะที่มีการเปลี่ยนแปลงที่มีนัยสำคัญด้วย
เพราะว่าเมื่อรายชื่อนายกรัฐมนตรีที่พักการ
เปลี่ยนไป ความหมายของพรรคการเมืองมี
ผลต่อการตัดสินใจมากขึ้น
สถิธรธนานิติโชธนักวิชาการชำนาญการสถาบันพระปกเกล้า
กล่าวว่าผลสำรวจสะท้อนชัดเจน
ว่าประชาชนสนใจการเลือกตั้งที่กำลังจะมาถึง

แต่ส่วนหนึ่งได้สะท้อนถึงความไม่มั่นใจ

คือคือคนที่เชื่อมั่นกับไม่เชื่อมั่นต่อผลการเลือกตั้งเนี่ย
มีพอๆกันนะครับ ประมาณ ห้าสิบห้าสิบ นะครับ
ก็มีความเป็นห่วงเรื่องการทุจริตการโกงการเลือกตั้งนะครับ
การเอารัฐเอาเปรียบกันระหว่างพรรคการเมืองต่าง
การที่เอ๊ะอาจจะมีอำนาจอะไรมาแทรกแซงผลการเลือกตั้งหรือเปล่า

รวมไปถึงพฤติกรรมเดิมเรื่องการซื้อสิทธิ์ขายเสียง

ไม่เป็นไปตามเจตนารมณ์ของประชาชนก็ได้
หากมีการเลื่อนวันเลือกตั้งออกไปแต่ยังอยู่ในกรอบหนึ่งร้อยห้าสิบวัน

ยิ่งเร็วเท่าไหร่ยิ่งทำให้การตื่นตัวของประชาชนยังคงอยู่
นั่นเท่ากับช่วยเสริมความมั่นใจการเลือกตั้งในครั้งนี้ได้อีกทางหนึ่ง
ข่าวไทยรัฐทีวี รายงาน